ความคืบหน้าคดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรี
ตอนนี้ก็ต้องรอฟังแล้วครับว่า
ตกลงจะเป็นของครูปรีชา
หรือว่าเป็นของหมวดจรูน

ลงพื้นที่กาญจนบุรีไปสอบปากคำพยานมาเนี่ย

คาดว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกันในส่วนของตำรวจ
แล้วมีรายงานว่าน่าจะมีการออกหมายจับสองคนนะ

ส่วนตำรวจที่ถูกเรียกไปสอบปากคำ
อาจจะมีการกันเป็นพยาน
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าคลิปเสียงที่สองก็มีออกมาอีกแล้ว
ใช่เป็นคลิปเสียงคล้ายกับคลิปเสียงแรกอะค่ะ
คลิปเสียงแรกเป็นเสียงผู้ชายคล้ายเสียงครูปรีชา

คลิปที่สองที่ออกมาล่าสุดเนี่ยก็เสียงคล้ายกันเลยนะคุณภาคภูมิ
วิธีการพูดก็เป็นลักษณะที่ว่าคุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ว่า

ตเตอรี่นี้ไม่ว่าจะขายให้ใครไปเอาคืนมา
ถูกรางวัลที่หนึ่งเรามาแบ่งเงินกันเป็นลักษณะแบบนี้

แต่วันนี้เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับว่าครูปรีชาว่าอย่างไรนะครับ
เอาความคืบหน้าทางคดีก่อนนะครับ
กองบังคับการกองปราบรามนะครับ
ซึ่งได้สอบปากคำตำรวจสพกาญจนบุรีไปสี่นาย
สอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทไปด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีการให้รายละเอียดอะไรออกมาเพิ่มเติมมากนักนะครับ
แต่ว่าก็มีรายงานข่าวว่าวันพรุ่งนี้นะครับ
ที่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
แล้วก็กองบังคับการกองปราบราม
จะมีการประชุมหารือเพื่อสรุปคดีกัน
เพื่อสรุปว่าใครคือเจ้าของสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหมายเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกห้าใบสามสิบล้านบาท
ใครเป็นเจ้าของตัวจริงกันแน่
แล้วก็จะพิจารณาด้วยว่าใครคือผู้ที่เข้าข่ายจะต้องถูกดำเนินคดี
ตอนนี้แบ่งกลุ่มผู้กระทำความผิดออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่กระทำความผิดโดยเจตนา
และสมรู้ร่วมคิดในการกระทำความผิดมาตั้งแต่ต้น
ในกลุ่มนี้พบว่ามีผู้กระทำความผิดหลักชัดเจนอยู่สองคนแล้วนะครับ
พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับ
ในความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ฐานให้การเท็จเพื่อกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับผิดในคดีอาญา
ส่วนกลุ่มที่สอง พนักงานสอบสวนจะหารือกันว่ามีใครเข้าข่ายกระทำความผิดเพิ่มเติมบ้าง
โดยจะพิจารณาจากคำให้การและพฤติกรรมประกอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ซึ่งในกลุ่มที่สองนี้อาจจะมีผู้กระทำความผิดที่เป็นตำรวจภูทรภาคเจ็ดรวมอยู่ด้วย
อันนี้เป็นรายงานข่าวที่ออกมานะแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าทั้งสองกลุ่มนี้จะเป็นใครฝ่ายไหนอะไรยังไงนะครับ
นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าตำรวจกองปราบรามชุดทำคดีตอนนี้ได้หลักฐานสำคัญเพิ่มเติมอีกหนึ่งชิ้นนะครับ
เป็นคลิปเสียงสนทนาเป็นคลิปเสียงสนทนาที่คล้ายกับเสียงของผู้ชายที่เคยเปิดเผยมาในคลิปแรก
ที่ผู้ชายที่เสียงคล้ายครูปรีชาได้พูดกับผู้หญิงที่เสียงคล้ายกับเจ๊บ้าบินแม่ค้าลอตเตอรี่ว่าไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยที่เปิดเผยออกมามีการพูดกันในธรรมนองที่ว่า ไม่ว่าเธอขายไปให้กับใครแล้วก็ตาม เธอเอาลอตเตอรี่กลับมาให้ฉัน แล้วมาแบ่งเงินกัน
เนี่ยค่ะพูดลักษณะแบบนี้คำพูดแบบนี้เลยนะคะแต่เจ๊เกียวแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคลิปเสียงล่าสุดคลิปนี้นะคะ
บอกว่าก็น่าจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อลอตเตอรี่รายอื่นๆนั่นแหละแล้วก็พูดหยอกล้อล้อเล่นกับคนขายล้อเล่นกับ แม่ค้าว่าถ้าถูกรางวัลเดี๋ยวมาแบ่งเงินกัน ประมาณอย่างนี้นี่เจ๊เกียวบอกอ๋อ อืม
เลขาธิการมูลนิธิ ทีมงานทนายประชาชนในฐานะทนายความของฝ่ายร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะครับได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ใช่เจ้าของคลิปเสียงคลิปนี้
แต่ก็พอที่จะทราบว่าเนื้อหาสาระสำคัญของบทสนทนาดังกล่าวนั้นมีใจความอย่างไร
ซึ่งตนมั่นใจว่าเป็นเสียงของครูปรีชากับเจ๊บ้าบินอย่างแน่นอน
และหลักฐานดังกล่าวตอนนี้อยู่ในมือของตำรวจกองปราบรามแล้ว
ข้อมูลการคุยระหว่าง เจ๊บ้าบินกับคุณครูอะครับ
คืออันนี้ฟันทงเลยว่าเสียงเสียงเจ๊บ้าบินกับครูแน่นอน
ก็คงจะต้องเป็นสองเสียงของสองคนนี้ครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นสำคัญในคดีนะครับ
ถ้าเกิดผมคาดการณ์ไม่ผิด มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ทางครูเนี่ยพูดว่า
ให้ไปตามหามาว่าใครเป็นคนเอา รางวัลที่หนึ่งไป
แล้วถ้าเกิดได้มาเรามาแบ่งกัน ถือว่าเราทำบุญร่วมกันมา
หลักฐานแบบนี้นะครับ คนธรรมดาไม่มีทางหาได้นะครับ
อันนี้มันเป็นหลักฐานที่คนที่มีความสามารถแล้วกัน นะครับ
แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถที่จะเอาออกมาได้นะครับ
แล้วก็เอาออกมาแบบถูกต้องตามกฎหมาย
ตำรวจเคยสอบไปแล้วครับตั้งแต่ตอนกองปราบเนี่ย
เขา ได้รวบรวมพยานหลักฐานก่อนที่ภาคเจ็ดนะจะมาทำนะครับ
เขาได้มีการเอ่อได้สอบถามแล้วว่าเสียง ตามเนี้ย
แต่ว่าตอนนั้นครูปีชายังไม่ยังไม่รู้ว่ามันมีไฮไลท์อยู่นะครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องคดีเขาก็ได้ถามว่านี่ใช่เสียงของครูหรือเปล่า
ของแม่ค้าคนนี้หรือเปล่าของทุกคนที่เกี่ยวข้องหรือเปล่า
ทุกคนก็ยอมรับไปแล้วว่านี่คือเสียงของตัวเอง
แต่ตอนนั้นเขาไม่รู้ตอนคือตำรวจเนี่ยเขาก็ เขาฉลาดพอครับ
เขาไม่ได้เอาเสียงไอ้ตรงไฮไลท์มาให้ปฏิเสธหรอกครับ
เขาก็เอาเนื้อเสียงในในใน

พวกนี้ก็เห็นว่าตอนนั้นมันยังไม่มีผลร้ายกับตัวเองนะครับก็รับสารภาพไปว่าใช่เสียงของตัวเองแต่ตรงท่อนหลังๆเขายังไม่ได้ฟังกันเท่านั้นเองนะครับ อ่า
นี่แหละฮะที่ทนายตั้มได้บอกกับเรานะ
แต่ว่าทนายตั้มเองก็ไม่ได้ยืนยันว่า

เขาได้ยินอย่างชัดเจนมามากน้อยขนาดไหน
แต่ว่าประเมินว่าประเมินว่าจะเป็นแบบนี้
แต่ในลักษณะของการนำเสนอข่าว

ครูปรีชากับคล้ายเจ๊บ้าบินคุยกัน